ส่วนใครนะคะที่วางแผนเอาไว้แล้วล่ะว่าพรุ่งนี้อยากที่จะเดินทางไปร่วมพิธีมหามงคลที่จะเกิดขึ้น
ที่พระลานพระราชวังดุสิตสามารถเดินทางโดยรถเมฟรีได้นะคะ
มีการจัดเอาไว้ให้หกเส้นทางด้วยกันค่ะ
โดยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมกนะคะ
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมสวดมนต์
ด้วยการจัดเดินรถโดยสารให้บริการฟรี

คือเส้นทางหมอชิดสองจอดส่งที่แยกอู่ทองใน
เส้นทางอนุสาวรีชัยสมรภูมิจอดส่งที่หน้ากองทัพภาคที่หนึ่ง
เส้นทางวงเวียนใหญ่จอดส่งที่หน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาน
เส้นทางที่สี่ก็คือเส้นทางหัวลำโพงนะคะ
จอดส่งที่หน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเหมือนกัน
และเส้นทางสนามหลวงจอดส่งที่หน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเส้นทางคือเส้นทางสนามม้านางเลิ้ง
จอดส่งที่แยกวัดเบนจมบพิษให้บริการ ห้า คัน
โดยจะเป็นรถชัตเทิลบัสนะคะบริการฟรีค่ะ
รับจากจุดจอดรถและจุดส่งรถออกทุกๆสิบนาที
โดยนายประยูนช่วยแก้วรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถองค์การขอสมกบอกว่า
การจัดเส้นทางการเดินรถฟรีทั้งหกเส้นทางนี้
ก็เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ที่จะเดินทางไปร่วมสวดมนต์ในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า

เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา

ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม

ณพระลานพระราชวังดุสิตค่ะ